พี่ป๋องหมอเพื่อนและคุณสมจิต

พร้อมที่จะเข้าสิงเธอ หรือว่าจะลงอาคม
น่ารักนะเราเนี่ย

ในสามท่านนี้ชอบดูหนังทุกคน

รัชดาไง ไม่ใช่แล้วค่ะโพไซดอน
โอ้ โพไซดอน เรื่องเข้า เรื่องเข้าวัดเข้าวาเนี่ยรู้จักดี โพไซ ดอน ของเลย